นิกายมหาญาณนั้นมีพระสูตรที่มีอิทธิพลต่อศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมอย่างมหาชมพูบดีสูตรและสุขาวดีสูตร
โดยสุขาวดีสูตรนี้ถือได้ว่ามีส่วนสำคัญยิ่งต่องานศิลปกรรม
สุขาวดีสูตรของนิกายมหายานได้กล่าวถึงที่ประทับของพระอมิตภพุทธะในสวรรค์ชั้นสุขาวดีว่าเป็นอาคารที่งดงามยิ่ง
มีชายคาที่ประดับด้วยกระดึงแขวนมีเสียงดังไพร้อเมื่อลมพัด
รอบอาคารมีกำแพงแก้วก่อด้วยรัตนชาติสะท้อนแสงแพรว
ทำให้ช่างเกิดความบันดาลใจสร้างที่ประทับเช่นนั้นไว้ในวิหารอันสมมุติว่าเป็นที่อยู่ของพระพุทธองค์ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา